หลังจากที่ฝากคุณผู้ชมไว้นะคะก่อนที่จะปิดเบรกไป
เกี่ยวกับเรื่องของการทำโทษนักเรียนที่ผมยาวเกินกว่ากฎของโรงเรียนกำหนด
ไม่ได้หมายความว่ายาวเท่านี้นะแต่ยาวเท่านี้บางทีมันเกินกฎที่โรงเรียนกำหนดแล้วไง
แล้วก็เกิดการทำโทษขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชายนักเรียนหญิง
และหลังจากนั้นปัตเตอร์เลียนไถถ้าเป็นนักเรียนชายนะ
นักเรียนชายถ้าเป็นนักเรียนหญิงกันไกลตัดตรงนี้ให้มันเท่าหูแบบนี้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเอาคิดไว้และตอบเข้ามาในไลน์ดูคลิปไปด้วยค่ะ

คือคำถามแรกเลยว่าต้องตีด้วยเหรอ

แล้วกล้อนผลแบบโอ้โหนี่ก็คือไถเลยอะ

ยังไงอะนี่คุณต้องขนาดนี้เลยไหม
คือคลิปนี้เนี่ยเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเขาเอามาแชร์ไว้
แล้วก็ระบุว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
นักเรียนชายโดนตีก่อนแล้วเอาแบตเตอเลี่ยนไถ

ลักษณะกันไกลตัดปลายผมให้เสมอติ่งหู
นอกจากนี้แอดมินเพจนะคะเขาก็แสดงความคิดเห็น
แล้วก็แนบระเบียบของกระทรวงศึกษาที่การเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมนักเรียน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่สี่เขาเขียนแบบนี้นะคะ
นักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้
กรณีไว้ผมยาวด้านข้างด้านหลังต้องยาว
ไม่เลยตีนผมด้านหน้าและกลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสมและเรียบร้อย
ต้องอ่านให้ละเอียดนะคะคุณผู้ชมจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ส่วนนักเรียนหญิงจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้
กรณีไว้ผมยาวจะต้องเป็นไปตามความเหมาะสม
และรวบให้เรียบร้อยไม่ใช่ปล่อยสยายซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยนะคะ
แต่ก็มีข้อห้ามเหมือนกันห้ามดัดผมห้ามย้อมสีห้ามไว้หนวดไว้คราว
การกระทำอื่นใดซึ่งไม่เหมาะสมกับสภาพการเป็นนักเรียน
ก็ห้ามทำเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เจ้าของเพจก็ให้ความคิดเห็นว่าน้องในคลิป
ก็ยาวประมาณประบาล่ะหรืออาจจะเป็นกฎเฉพาะของโรงเรียน
ห้ามไว้ผมยาวก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
แต่เขามองว่าการที่มีการตีเพี้ยก่อนเนี่ย
เป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไปหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปยังนางสาวรัติมาพาณิชย์
นุรักษ์เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

หรือเปล่า นางสาวรัตติมาบอกว่าใช่ค่ะ อยู่ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ได้ข้อมูลนี้แล้วผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่โรงเรียนไปเลย
คือโรงเรียนจุดเกิดเหตุเนี่ยได้รับแจ้งจากครูในโรงเรียนว่าผอ.
ก็พาคุณครูที่ลงโทษนักเรียนที่ปรากฏในคลิป
เดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
จากการสอบถามข้อมูลทราบว่าคุณครูคนนี้เป็นคุณครูสอนวิชาเกษตร
และเป็นคุณครูฝ่ายปกครอง
ก็เลยเคร่งครัดเรื่องเกี่ยวกับระเบียบของโรงเรียนต่างทรงผมการแต่งกายเป็นพิเศษ
ก็อยากให้เคร่งครัดในเรื่องของกฎกระทรวงด้วยเหมือนกันเนาะ